ก็เป็นเกมนัดส่งท้ายฤดูกาลนะครับสำหรับทีมในลีกสูงสุดนะครับ
เป็นการแข่งขันบอลถ้วยน็อกเอาท์รายการที่ใหญ่ที่สุดในบ้านเรา
แล้วใครชนะจะได้สิทธิ์ไปเล่น เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีก ในรอบแบ่งกลุ่มปี สองพันยี่สิบสอง
นี่เป็นจังหวะที่ชลบุรีครับ ก็ชาร์จลูกนี้เข้าไปโดยฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ครับ
นาที สามสิบ ก่อนที่ทางฝั่งเชียงรายจะตีเสมอจากศิวกรเตียตระกูลนะครับ นาทีที่ สี่สิบ
เสมอหนึ่งหนึ่งครับแล้วจบเก้าสิบนาทีก็ยังยิงกันเพิ่มไม่ได้
ต่อเวลาไปอีกหนึ่งร้อยยี่สิบนาที ก็ยังเสมอกันอยู่ครับต้องยิงจุดโทษ
ส่วนช็อตสำคัญคือคนนี้ครับเกิดฤทธวีการนะครับยิงพลาด
คนสุดท้ายของชลบุรีนะครับ ขณะที่ชลพัฒน์พุ่มแก้วเนี่ย
ยิงปิดเกมครับให้กับเชียงรายเอาชนะไปครับ
ห้าประตูต่อสี่นะครับ ยิงแม่นกว่าครับ
ชนะด้วยสกอร์รวมคว้าแชมป์เอฟเอคัพมากรองเป็นสมัยที่สาม
ก็คว้าตัวไปเล่น เอฟซีแชมเปียนส์ลีกในรอบแบ่งกลุ่ม
ฤดูการหน้า สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นตัวแทนทีมสุดท้ายในโควต้า
อีกสองทีมเล่นในรอบคัดเลือกก็จะมีที่สองของลีกคือบุรีรำ
แล้วก็ที่สามของลีกคือการท่าเรือครับ